มาต่อกันที่กรณีของสหรัฐอยู่เย็นนะคะที่ข้อเท้าหักต้องพักนานถึงครึ่งปีค่ะ
ล่าสุดนะคะซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็ออกมาให้ความคิดเห็นว่ากรรมการควรจะปกป้องนักเตะที่ถูกทำฟาวล์รุนแรงให้มากกว่านี้ค่ะ
ในพิธีเปิดสำนักงานสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแห่งใหม่เมื่อวานนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในกรณีที่สารัชอยู่เย็นถูกพิชิตใจบุญผู้เล่นของสุโขทัยสกัดจากด้านหลังจนข้อเท้าหักต้องพักนานถึงหกเดือน
หากมีการทำฟาวรุนแรงก็ควรให้ใบแดงทันทีค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ตัดสินเราต้องช่วยป้องกันไม่ให้ผู้เล่นเขาเล่นเล่นนอกเกม
แต่ถ้าเล่นเกินขอบเขตหรือไม่ปกป้องนักเตะที่เป็นแม่เหล็กของแต่ละสโมสร
สโมสรจะมีปัญหานะครับคือเราต้องเล่นบอลด้วยด้วยสปริตจริงๆ
ผลแพ้ชนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตังเองเนี่ยเขาตั้งใจมาก
เพราะว่าแมทแรกเราแพ้ซาอุมาแล้วตังเขาโดนใบแดง
เขาก็อยากแก้แค้นล้างแค้นในแมทนี้ นะครับ
ซึ่งทุกคนเขาก็ต้องคือ พอไม่มีตังค์ปุ๊บแน่นอนนะครับเราก็ต้องหาตัวเลือกใหม่
ทั้งนี้นะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยค่ะว่า
เมืองทองสามารถยื่นอุทธรณ์ได้หากมองว่าการตัดสินไม่ถูกต้อง
ส่วนผู้เล่นที่จะเข้ามาทดแทนสหรัฐนะคะซิโก้ก็มองไว้ทั้งปกเกล้าอนันต์
ชาริวชะปุยสารวัตรเดชมิตรรวมถึงนักเตะที่ดูฟอร์มอยู่ค่ะ
อย่างอเล็กซันเดอร์ซีทฮาร์ดแล้วก็จิตปัญญาที่สุด
ซึ่งผู้เล่นในลิสต์กว่า สามสิบ คนนะคะว่า
ถ้าหากว่าใครผลงานไม่ดีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ